คุณผู้ชมเคยได้ยินประโยคที่บอกว่า
สถานที่ที่อันตรายที่สุดคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดไหม เคยฮะ

คนที่ตั้งบ่อนไฮโลที่ นครศรีธรรมราชน่าจะคิดแบบนี้เหมือนกันนะคะครับ
เพราะว่าบ่อนไฮโลของเขาอยู่ติดค่ายทหารเลย

ใช่ค่ะสรุปสุดท้ายแล้วนะคะทหารก็ไปจับกลุ่มมาได้นะคะ
ห่าง สี่ร้อย เมตร ก็คือไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ
ได้นักพนันสิบสี่คน

ห่างออกไปคือไม่ไกลมาก

ว่าถือว่าถ้าสมมุติว่าคนเราปกติ
ถ้าจะทำความผิดไม่น่าอยู่ใกล้เจ้าหน้าที่นะ
ทหารรับแจ้งและเข้าตรวจสอบการลักลอบเล่นพนัน
ที่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลปากภูน

หลังจากอยู่ห่างจากรั้วค่ายวชิราวุฒินะคะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของมธบสี่สิบ

ก็เข้าไปตรวจสอบพบนักพนันจำนวน สามสิบ คน

แต่พอเห็นพนักงานปกติเลยนะคะ

แต่เจ้าหน้าที่ก็รวบไว้ได้สิบสี่คนนะคะ

รวมทั้งหมดแยกเป็นชายแปดคน
หญิงหกคนถูกควบคุมตัวพร้อมของกลางอุปกรณ์ไฮโลหนึ่งชุด
ค่ะ เงิน สี่ร้อย บาท ไปควบคุมตัวที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธนะคะ
นายคมคายหวานเซ่งนะคะ
บอกว่ารับเป็นเจ้ามือและเป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันทั้งหมดนี้
ทหารก็ได้ประสานตำรวจไปรับตัวเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ
จากแนวทางการสืบสวนทราบว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนไฮโลแห่งนี้ หก เดือนแล้วนะคะ
และอาจมีการเรียกรับสวยการพนันด้วยซึ่งตำรวจจะได้สอบสวนเรื่องนี้ด้วยค่ะ